แต่ว่าไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับ
เจอกับทางญี่ปุ่นนะครับแชมป์ห้าสมัย
แล้วก็อันดับสามจากครั้งก่อน
เนี่ยครับจังหวะของทางไทยนะครับก็สู้เต็มที่ครับ
เราเล่นได้อย่างสูสีนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราแพ้ไปนะครับ
เราแพ้ไปสองต่อสามเซตนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศได้
แต่ว่ามาลุ้นที่สามนะครับ เราก็จะเจอกับทาง ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ

เน้นย้ำนะครับวันนี้ก็ติดตามเทประหว่างไทยกับญี่ปุ่นได้นะครับ
ในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ในเวลาสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็บันทึกการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ
ยำสำหรับโปรแกรมนัดชิงอันดับสามนะครับ แบดมินตันเนี่ยก็ถือว่าสนุกเหมือนกันนะครับ
เดี่ยวมือหนึ่งรัชนกอินทนนท์นะครับมือสี่ของโลกดวนกับอากาเดะยามากุชินะครับ
มือสองของโลกสูสีครับ ก่อนที่เราจะแพ้ไปสองเกมรวด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็สิบเก้ายี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หญิงคู่ครับ
ทางยูกิฟูกูชิมะเจอจับคู่กับทางเซยากะ ฮิโรตะมือสองของโลกนะครับ
ไปนะครับสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ขึ้นนำ
สองคู่ครับต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่คู่เดียวครับ
แล้วก็เดี่ยวมือสองนะครับทาง โนซูมิโอกุฮาระมือเก้าของโลกนะครับ
ไม่ปล่อยให้เกมยืดเยอะครับใช้เวลา สี่สิบสอง นาทีเอาชนะน้องแนทนะครับ
นิชออนจินดาพล มือสิบเอ็ดของโลกไปนะครับ
เกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ
ก็ทำให้พวกเธอนั้น คว้าแชมป์อูเบอร์คัพไปนะครับ
ชนะไทยเด็ดขาดสามต่อศูนย์คู่ครับ
แชมป์สมัยที่หกหลังจากที่รอคอยมาสามสิบเจ็ดปี
ส่วนทีมชาติไทยนะครับได้รองแชมป์สมัยแรกและผลงานดีสุดนะครับ
หลังจากเคยได้ที่สามเมื่อปี สองพัน
ส่วนทีมชายนะครับในรอบชิงโทมัสครับครับจีน
แชมป์เก้าสมัยจะดวนกับญี่ปุ่นนะครับแชมป์ปีสองพันสิบสี่
พรุ่งนี้ในเวลาบ่ายโมงตรงครับ